สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ วันนี้
ฝนท่วมจอ กำลังมานะคะ ทุกคนก็อื้อหือฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก
คือตอนนี้หลายคนตกใจว่าอ้าวโนรูไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ว่ามันจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากสามเขตในกรุงเทพ
เพิ่งมาจากแถวหลานหลวงตรงนั้นหนักมาก
แม่น้ำก็คือแบบมองอะไรไม่เห็นเลย

นนบุรีบ้านเพื่อนก็เรียบร้อย ขึ้นแล้วเหมือนกันใช่ไหมคะ
คือตอนนี้คือจริงไปทุกพื้นที่เลยก็ขอให้ทุกคนเอาเป็นกำลังใจเนาะ

ใช่เพราะว่าจริงมันไม่ใช่แค่กรุงเทพนะคะเชียงใหม่
โอ้โห สะพานนวรัตน์น้ำท่วมแบบเขาบอกแทบจะ
แทบจะจมบาดานแล้วเดี๋ยวเราค่อยไล่เรียงไปเอา
เอาเริ่มจากพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าก่อนแล้วกันนะคะ

เขาบอกว่าพยากรอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยมันมีความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากจีนนะคะ
ที่มันปกคลุมภาคเหนือตอนบนอีสานตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้
มันก็เลยมีร่องมรสุมเลื่อนผ่านมามันเลยทำให้เกิดฝนนะตอนนี้
ฝนเนี่ยจะตกภาคกลางตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างนะคะ
บวกเข้าไปกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางทางฝั่งภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอีก

ตกหนักมากถึงมากที่สุดจริง
เนี่ยท่วมกันแบบต้องเอาเก้าอี้มารองเดินแล้วอะค่ะ
รถเล็กบางพื้นที่เริ่มจะสัญจรไม่ได้แล้วด้วยนะคะ
สำนักงานชนรับประทานที่หนึ่งเขาออกประกาศเตือนห้าโซนจุดเสี่ยงรับมือน้ำปิงทะลัก
เพราะว่าอย่างที่บอกระดับน้ำปิงตอนนี้เนี่ยนะคะที่สะพานนวรัฐเนี่ยแตะสี่เมตรสามสิบห้าเซนติเมตร
คือเกินจุดวิกฤตมาหกสิบห้าเซนติเมตรแล้วอะค่ะ
ที่หนึ่งคือโซนบ้านป้าพราวนอก
ร้านอาหารท่าน้ำร้านอาหารระเบียงฝั่งปิง
แล้วก็ทางลอดใต้สะพานบำแดด
โซนที่สองนี่โรงเรียนเยอะมาก
วัดชัยมงคลก็โดนหมู่บ้านเวียงทอง
ที่สามมีบ้านเด่นมีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดเชียงใหม่นะคะ

โซนสี่เนี่ยที่วัดท่าสตอยตลาดทองคำค่ายกาวิละตลาดสรรป้าช่อย
แล้วก็โซนที่ ห้า ตลาดหนองหอย โรงเรียนกาวิละ แล้วก็หมู่บ้านปาล์มสปริงนะคะ
ตอนนี้ภาคเหนือก็คือหนักเลยโดยเฉพาะที่เชียงใหม่
หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่
เขารายงานบอกว่าน้ำมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น
ตอนนี้ปพเชียงใหม่เทศบาลนครเชียงใหม่
แล้วก็เทศบาลในพื้นที่ที่มีความรับผิดชอบตลอดริมแม่น้ำปิงเนี่ย
เฝ้าระวังติดตามแบบโอ้โหน่าจะต้องมากกว่าชั่วโมงต่อชั่วโมงค่ะ

เพราะว่ามันเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยจริง
แล้วก็มีการประกาศเสียงตามสายแจ้งประชาชนในพื้นที่รุ่มต่ำ
ตามแนวแม่น้ำปิงให้เตรียมรับสถานการณ์น้ำ
เรือตอนนี้ลงพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่งเรือท้องแบนส่งรถเคลื่อนย้ายผู้ประสบภัย
ไปจุดบ้านเด่นในอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่แล้ว
ทีนี้มีคนใช้ทวิตเตอร์คนหนึ่งอะค่ะ
เขาทวิตแจ้งข้อความขอความช่วยเหลือ
หลังมันมีน้ำป่าหลากเข้าท่วมรีสอร์ทพราวภูฟ้าที่เชียงใหม่
แล้วพี่สาวติดอยู่ในห้องพักออกมาไม่ได้ค่ะ
โรงแรมบอกว่าน้ำสูงมากจะเข้าไปรับก็เข้าไม่ได้

น้ำป่าไหลหลากเข้าท่วมรีสอร์ทพราวภูฟ้าเชียงใหม่
พี่สาวเราติดอยู่ในห้องยังออกไม่ได้

ซึ่งล่าสุดเจ้าของทวิตมาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วนะคะ
พี่สาวเนี่ยออกมาจากรีสอร์ทได้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ขอบคุณที่มีการ ช่วยกันรีทวีต
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือด้วย

กรมอุตุนะคะออกประกาศแจ้งเตือนเฝ้าระวังกลุ่มฝน

เขาบอกว่าสถานการณ์พื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในสามเขต
ลาดกระบังบางขุนเทียนแล้วก็ประเวศตรงนี้หนักมาก
ตรงนี้จริงจริงตกตกเมื่อไหร่ก็ ท่วมตลอด
มันเป็นพื้นที่ต่ำอะค่ะลาดกระบังรอบที่แล้วนี่น่าจะยังไม่หายดีเลยนะคะ
รักษาตัวยังไม่ทันหายตอนนี้มาอีกแล้วแล้วหนักถึงหนักมาก
ส่วนบริเวณที่มีฝนปานกลางนะคะ
พระนครก็คือกลางเมืองเลยนะพระนครดุสิตหนองจอกบางรักบางเขนบางกะปิปทุมวัน
ป้อมปราบศัตรูภายพระขนงมีนบุรียานนาวาสัมพันธวงศ์
เอางี้ดีกว่าตามแนวรถไฟฟ้าค่ะครบเลย
กรมอุตุประกาศเตือนเลยว่าฝนตกปานกลางนี่ขนาดปานกลางนะสี่แยกบางนา
มีภาพสี่แยกบางนาป่ะคะตอนนี้เขาแชร์กันในทวิตเยอะมากเลย
คือนึกภาพทางสะพานลงจากทางด่วนนะพี่ผัด
จ้ะนี่นี่ค่ะ น้ำท่วมแบบเกือบครึ่งคันแล้วอะ
แล้วถ้ามองดูตรงตีนทางด่วนด้านบนทางขวานะคะ
อันนี้เป็นภาพก่อนหน้าที่มันยังพอมากันได้
แล้วพอหลังจากนั้นที่มันท่วมสูงขึ้นอีกหน่อยค่ะ
รถทุกคันต้องเบี่ยงนี่เห็นไหมคะ ใช่รถทุกคันต้องเบี่ยงออกทางขวาหมดเลย ดูสิ
เพราะว่าทางฝั่งซ้ายคือน้ำลึกมากคันสีแดงนี่คือเห็นใจมาก
ไปต่อไม่ได้แล้วอะค่ะแล้วคือข้างบนเป็นสะพานทางด่วนนะพี่ผัด
หนีไปไหนได้อะคะ ใช่ โอ้โหดูรถเมย์สิหนูดูรถเมย์เห็นไหม
ท่วมท่วมทะเบียนไปแล้วอะแปลว่าลึกมากแล้วนะ
เกินครึ่งล้อแล้วค่ะมอเตอร์ไซค์ก็คือลากจูงเท่านั้นนะคะ
ชมก็ส่งมาเนี่ยจันทบุรีก็ตกหนักเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคือต้องต้องเฝ้าระวังกันทุกพื้นที่เลยใครที่บ้านบ้านมิ้นนี่แหละ มิ้นอยู่บางนา แล้วมิ้นอยู่เลยสี่แยก มิ้นอยู่แถวไหน

พื้นที่ตรงนั้นต่ำมากแต่ว่าเป็นห่วงลาดกระบังมากกว่า ลาดกระบัง
นี่เขาจะโดนประจำนะ คือเคยมีแม่ค้าเล่าให้ฟังว่า เออ
จะขายของก็ขายไม่ได้อดใจรอหน่อยเดี๋ยวมันลง

แล้วก็ยังจะมีใหม่มาซ้ำอยู่เรื่อยนะ

คือตอนนี้ภาคถ้าเอาภาคที่น่าเป็นห่วงจริงคือเหนืออีสานใช่ไหมคะ
เพราะว่าอย่างระยองเอ่ย
แล้วคือมันมีปัญหาตรงที่ว่าพวกอ่างเก็บน้ำอะค่ะ
อ่างเก็บน้ำขนาดเล็กมันสูงเกินระดับที่เขาจะรับไหวแล้ว
คือมันเริ่มบางพื้นที่มันเริ่มล้นแล้วพวกอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก
และนี่แม้ว่าโนรูจะผ่านไปแต่ไอ้ที่ท่วมขังเดิมอะ

เป็นหย่อมความกดอากาศมีความกดอากาศสูง
เจอกับมรสุมกำลังแรงทางฝั่งทางใต้อีกบวกกันเข้าไปแบบนี้ค่ะ
เดี๋ยวถ้าข้างบนเขาต้องระบายน้ำมาเมื่อไหร่เนี่ย

ตกเติมแล้วยังจะมีน้ำหนุนอีกนะทะเลอีก

ใช่ คิดในใจเอาไว้ว่าอึดใจแป๊บนึง

อย่างที่อาจารย์ทรบอกค่ะถึงแม้ว่าโนรูจะผ่านไปแล้ว
แต่มินว่าตอนนี้สภาพอากาศเอาแน่เอานอนไม่ได้
เพราะว่า ภาวะโลกร้อนมันเนี่ยเนี่ยคือ

ใช่มันทั่วโลกจริงเพราะฉะนั้นคือ
ว่าทุกคนต้องตื่นตัวและเตรียมรับมือไว้ตลอดเลย
ว่าเอ๊ะแบบถ้าพรุ่งนี้ฝนตกหนักน้ำท่วม
ถ้าไฟดับจะทำยังไงรถจะมีที่จอดไหม
ผู้ป่วยเด็กคนแก่อะไรอย่างนี้
อาจจะต้องเตรียมตัวตลอดเวลาก่อนช่วงนี้
จริงช่วงนี้ขนของขึ้นสู่ข้างบน

ไม่ต้องรอแล้วค่ะขนไปไว้ก่อนเลย
ส่วนบางคนที่บ้านชั้นเดียวอันนี้น่าเห็นใจจริง

ต้องมองหาทางหนีที่ไล่ไว้เลยอะค่ะเนาะ

อยู่ที่ไหนยังไงส่งแบบข้อความมาบอกเรากันหน่อยนะว่า
ตอนนี้แต่ละพื้นที่ฝนเป็นยังไงน้ำท่วมไหม

ได้แบบว่าระบายความอัดอั้นในใจนะว่า
ของฉันก็ตกบอกให้รู้นะเออ

อย่างเช่นเอ่อพรุ่งเอ่อพรุ่งนี้เนี่ยนะคะ

ต้องท่านท่านนายกบอกว่าไม่ต้องเตรียมต้อนรับนะคะอ่านะแล้วก็วันนี้ก็นั่งหัว
นะคะนี่เห็นไหมมากันครบหมดเลยนะก็ดูเรื่องตอนเนี้ย
ท่านนายกก็ดูแหละค่ะดูเรื่องน้ำท่วมนี่แหละน้ำท่วมเรื่องฝนเนาะ
ว่าให้ประชาชนเนี่ยคลายความเดือดร้อนนะคะ
เพราะว่าท่านก็บอกมาว่ารัฐบาลไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกำลังประชุมนะประชุมบริหารกันนะคะ
ว่าจะช่วยเหลือกันยังไงนะไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะคะ
ก็วันนี้เนี่ยนั่งเป็นหัวโต๊ะอยู่
ใช่ค่ะก็จริงเขาบอกตั้งแต่วันศุกร์แล้วแหละ
เพราะว่าวันศุกร์พอสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยออกมาว่า
ยังไม่ครบวาระแปดปีนายกก็พูดเลยว่า
วันจันทร์เนี่ยก็คือกลับมาทำงานใน ฐานะนายก อืม

ซึ่งตอนนี้เขามีการกำหนดพื้นที่เป้าหมายเศรษฐกิจ
แล้วก็พื้นที่สุขภาพที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลด้านสาธารณสุขด้วยนะคะ
ที่บอกว่าก็ต้องดูแลเรื่องของการให้บริการต่าง
การให้บริการไฟฟ้าประปาโทรศัพท์

ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจะช่วยเหลือกันยังไง

แจ้งเตือนประชาชนที่เคยใช้ปีห้าสี่เลย

ถ้าเกิดสมมุติว่าไฟเฟย์อะไรอย่างนี้

เบื้องต้นผู้สื่อข่าวบอกว่า
นายกประยุทธ์ใช้คำนี้ได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วนะ ว่า
นายกประยุทธ์มีท่าทีกระฉับกระเฉง ยิ้มแย้มแล้วก็อารมณ์ดีตลอดการประชุม
แล้วก็เปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมประชุมและผู้ว่ารายงานสถานการณ์แบบเต็มที่เต็มเหนียวไปเลย
แล้วก็มีการเหมือนกับว่ามีใครจะสอบถามข้อสงสัยอะไรถามมาได้เลยเป็นระยะอะไรอย่างนี้
เป็นแบบนั้นคือมินว่าเขาคงอาจจะ อยากอยากกลับมาทำงานคือตลอดระยะเวลา สามสิบแปด สามสิบเก้า วันที่หยุดปฏิบัติหน้าที่ในฐานะนายกชั่วคราวอะอารมณ์ดีนะ
เขาก็ติดตามท่านก็คงติดตามสถานการณ์อยู่ตลอดแหละแล้วก็เลยรู้สึกว่าเออได้กลับมาทำงานอย่างเต็มภาคภูมิ
ก็คงอยากจะแบบทำงานอย่างเต็มที่อะไรอย่างนี้
แล้วท่านก็ในระหว่างการประชุมเนี่ยก็จะมีการเอ่ยปากขอบคุณ ท่านประวิตรอยู่ตลอดนะ
ช่วงที่ท่านไม่อยู่เนี่ยรักษาการแทนทำได้ทำกิจกรรมต่างให้นะคะ
เขาบอกว่าเอ่ยปากขอบคุณหลายรอบเหมือนกันนะ
คือนายกก็บอกเลยว่าตอนนี้เป็นห่วงเรื่องน้ำท่วมไม่ต้องมาห่วงเรื่องต้อนรับใช่ไหมที่พี่ผัดบอก
แล้วเขาก็บอกว่าเขาติดตามสถานการณ์ตลอดตอนนี้เป็นห่วงก็ทำได้คือให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่ามันจะตกไปถึงเมื่อไหร่
อันนี้คือคำถามคือถ้าเป็นปกติแล้วถ้าเป็นหน้าฝนบ้านเราอะพี่ผัดมันก็น่าจะอยู่ช่วงกลางกลางกลางกลางตุลาแล้วไหมคะ ปลายปลายตุลาก็น่าจะหยุดแล้วจะเข้า
เราก็เลยต้องรับมือตอนนี้เป็นช่วงที่อย่างที่น้องมิ้นบอกว่าเราต้องคิดในกรณีที่มันถ้าเกิดมันหนักอะ
เราจะจะแบบเตรียมตัวกันยังไงมากกว่านะคะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะมาก

แคร์ตกตั้งแต่เมื่อคืนยันเช้าค่ะ
ไปตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงเว้นกินข้าวมั้งสงสัย

เว้นไปตอนเที่ยงถึงบ่ายโมงพอให้แห้งแล้วก็ตกต่อ
ตอนนี้ยังไม่หยุดบางแคร์ตกยังไม่หยุดเลย
อันนี้ก็เพชรชะกะเสมตกตั้งแต่เก้าโมงจนถึงตอนนี้ยังตกอยู่เหมือนกันนะคะ
แล้วก็นี่ค่ะงามวงวาน

น้ำท่วมแบบยิ่งสุดเนี่ยงามวง

แล้วแจ้งวัฒนาเวลาตกทีก็คือโอ้โหสุดนะคะ

คือตอนนี้เขาเลยบอกว่าท่วมทั้งเมืองแล้วจริง
แต่เอาจริงถ้าถามมินนะมินว่าเชียงใหม่น่าเป็นห่วงสุด

นี่ระดับน้ำระดับน้ำเจ้าพญาเราก็ต้องคอยดูนะ

ใครที่บ้านอยู่ริมน้ำนี่เรียบร้อยหมดแล้วนะ

บางจุดรถเล็กผ่านไม่ได้
ใครจะกลับบ้านตอนนี้วางแผนกันดี
มหาชัยสมุทรสาครฝนตกทั้งวันเหมือนกันนะคะ

เชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ฟังข่าว
สยองจริงคือข่าวฆ่าหันศพน้องพินนะคะ

แต่ว่ามันก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นซ้ำอีกแล้วเคสนี้คือ
คบกันเป็นแฟนแล้วก็หั่นร่างเขาเจ็ดชิ้น
ความพีคก็คือ ขุดหลุมรอมาเป็นเดือนนะคะ อืมคือตั้งใจทำอะ
คือตอนแรกบอกว่าพลั้งมือฆ่าแต่สุดท้ายสารภาพกับตำรวจว่าออก
ก็คือขุดหลุมรอวางแผนมาเป็นเดือนแล้วแล้ววินาทีตอนตำรวจบุกเข้าไปจับที่ห้องอะ
เขาดูไม่ตกใจเลยนะคะแล้วเขาก็เงยหน้าถามตำรวจเขาก็บอกว่า
จริงจริงผมก็กะจะไปสารภาพอยู่แล้วแล้วเขาก็บอกว่าผมขอถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหม
ถามตำรวจทำไมเร็วจังอะ คือทำไมจับเขาได้เร็วจัง
นี่คือคำถามจริงนี่คือคำถามที่เขาถามตำรวจคือตำรวจก็ยังแบบ
แต่บิ๊กโจ๊กก็เป็นคนสอบปากคำเองก็บอกแล้วว่าบางคนบอกว่าจิตเขาป่วยหรือเปล่า
บิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่ไม่ได้ป่วยนะ สภาพจิตเขาปก
เออเมื่อกี้มินพูดพี่ยังนึกว่าเอ๊ะมีอาการทางจิตไหมอะไร
สภาพจิตเขาปกติอันนี้คือที่บิ๊กโจ๊กนะคะพลตำรวจเอ่อ
พลตำรวจโทสุรเชษฐหักพันธ์เป็นคนบอก
ว่าไปสอบปากคำด้วยตัวเองทีเนี้ยประเด็นคือมันมีการเข้าไปดู
เหมือนกับ ติ๊กต๊อกของคนก่อเหตุในดอนเนี่ยนะคะหรือว่านายชาญวิทย์เนี่ย
มันก็มีคลิปที่แบบถ่ายภาพเล่นกันคือหลายคนช็อกมากพอรู้เรื่อง
เนี้ยเพราะไม่คิดว่าเขาจะเกาะเหตุแบบนี้อืม
เริ่มเรื่องก็คือว่านายชาญวิทย์คนนี้กับน้องพินผู้ตาย
เขาเคยทำงานที่อสังหาริมทรัพย์เดียวกันก็เลยรู้จักกัน
แล้วเขาก็คบหากันแต่ประเด็นคือในดอนคนนี้ มีเมียอยู่แล้วอืม
มีเมียแต่งงานอยู่แล้วตอนตำรวจถามสอบปากคำเขาว่า
คบกับคบกันมานานหรือยังเขาถามตำรวจกลับว่า
หมายถึงแฟนที่บ้านหรือแฟนคนนี้ครับ ถามตำรวจแบบนี้ค่ะ
ไม่ใช่เบี่ยงเบนเนอะ ไม่อะแล้วเนี่ยคือคลิปที่
คลิปที่เขาถ่ายเล่นกับเพื่อนในติ๊กต๊อกของของนายดอนคนก่อเหตุนะคะ
คือก็ยังดูเหมือนกับถ่ายเล่นกับเพื่อน สนุกสนาน ปกติอืม
เนี่ยแล้วก็นี่คือ คุยได้คุยกับเพื่อนเขาบอกว่า
รู้จักทั้งดอนรู้จักทั้งพิน สองคนนี้เขารู้จักกันมาสองปีแล้ว
แต่ว่าดอนเพิ่งลาออกไปเมื่อหลายเดือนก่อนเท่าที่รู้คือดอนมีภรรยาอยู่แล้ว
บมาเก้าปี ที่ผ่านมาไม่มีใครเคยเห็นดอนกับพินมีเรื่องชู้สาวเลย
ไม่คิดเลยว่า นักขายเก่งเขาดูเรื่องอสังหาอะไรอย่างนี้
จะมากลายเป็นฆาตกรแบบนี้แต่สิ่งที่ดอนทำดอนบอกว่า
ดอนไม่พอใจน้องพินที่เนี่ยเนี่ยน้องพิน ไม่พอใจน้องพินที่ว่า
พินตีตัวออกห่างตีตัวออกห่างเขา
แล้วก็ไม่ยอมเปิดตัวว่าคบหากันทั้งที่เขาเนี่ยเปิดตัวตลอดเลยว่าคบหาพิน
แต่เขามีเมียอยู่แล้วไม่ได้มีลูกแต่ก็มีเมียมีภรรยาอยู่แล้วค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือตั้งแต่
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดเนี่ยมีภาพจากกล้องวงจรปิดจับได้เลยนะคะสิบเอ็ดโมง
คือเห็นน้องพินกับนายดอนเนี่ยลงจากรถมาด้วยกันที่ห้องพัก
ย่านสมุทรปราการคือเขาไปเช่าเอาไว้เปิดไว้วันที่ยี่สิบแปด
ถึงวันที่สี่ขอเช่าไว้ถึงวันที่สี่คือถึงพรุ่งนี้
กล้องวงจรปิดมีภาพเรามีภาพกล้องวงจรปิดไหมคะ
โมงเขาลงจากรถมาด้วยกันเนี่ย
ลงจากรถมาด้วยกันแล้วเดินเข้าไปที่ห้องพัก
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปนานเลยจนสักพักหนึ่งกล้องวงจรปิดก็จับภาพดอนได้คนเดียว
แต่เป็นภาพที่ดอนอะแบกอุปกรณ์อะไรไม่รู้ใหญ่ใหญ่มารู้ทีหลังก็คือ
อุปกรณ์ฆ่าหันศพอะค่ะมีทั้งมีดมีทั้งขวานมีทั้งเลื่อยเนี่ย
และภาพนี้คือถุงดำ
แต่ไม่น่าใช่ศพนะอันเนี้ยเพราะมันดูไม่หนักปะ อืมคาด
คาดว่าจะเป็นชิ้นส่วนเพราะเขาหั่นชิ้นส่วนน้องเป็นเจ็ดส่วนนะคะ
หั่นหัวหั่นแขนหั่นขาหั่นตัว แล้วก็ทยอยเอาลงมาแบบนี้ค่ะ
คือเหตุการณ์จริงเกิดขึ้น ยี่สิบแปด เท่าที่นายดอนรับสารภาพกับตำรวจก็คือ
ทะเลาะกันนิ่งมากแล้วน้องพินนั่งเล่นก้มหน้าเล่นมือถืออยู่
อนเอามีดไปแทงเขาแทงคอจนน้องล้มเสียชีวิตแล้วก็แทงซ้ำอีกหลายแผล
ก่อนที่จะ ทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ออกไปเอาอุปกรณ์ แล้วก็มา ฆ่าหันศพน้อง
แล้วตัวเองกลับบ้านไปนอน เช้าอีกวันหนึ่งก็จัดการ อำพรางซ่อนอะ
ก็หั่นจนครบเจ็ดชิ้นแล้วก็นอนอยู่กับศพหนึ่งคืน
นอนอยู่กับเจ็ดชิ้นอีกหนึ่งคืน

โอ้ฮีโร่มาแล้ว

มาช่วย ตอนแรกพี่ต้องไปสามแซ่บ เสร็จแล้วปุ๊บพี่ดู พี่ต้องมานี่แล้วแหละ
คนก็ค่อนข้างจะติดตามกันเรื่องนี้นะฮะเกี่ยวกับ
นิ่งมากเลยนิ่งจริงแล้วก็แบบไม่ไม่มีหือไม่มีอืออะไร
แล้วก็พี่มดรู้ใช่ไหมตอนที่ตำรวจบุกไปจับ
เขาหันไปถามตำรวจว่าเออผมตั้งใจสารภาพอยู่แล้วแหละ
แต่ผมอยากถามคุณตำรวจหน่อยว่าทำไมมาเร็วจัง
น่ะ แล้วปรากฏว่าเหมือนกับเขามีการสั่งสั่งเสียแฟน เออ
เขามีการปล่อยคลิปอันสุดท้ายออกมา
นะฮะเกี่ยวว่าเฮ้ยทำไมทำไมถึงแบบว่าเป็นไปได้ขนาดนี้

แต่พลบิ๊กโจ๊กบอกว่าไม่จิตค่ะ

บอกสภาพจิตใจเขาปกติครับ

นิ่งจริงแต่คือเขาบอกว่าวันนี้มีอาการเคร่งเครียดนะคะ
คือวันนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คุมตัวในดอนอะ
กลับมาจากการชี้จุด จุดฝังศพจุดก่อเหตุทั้งอย่าง

แล้วไหนน้องมิ้นบอกว่าเขาขุดหลุมรอไว้แล้ว
เขาขุดเขาสารภาพกับตำรวจเขาขุดหลุมรอไว้เดือนหนึ่งแล้ว

ถ้าสมมุติย้อนกลับไปดอนอายุสามสิบห้า
ปรากฏผู้หญิงคือนางสาวพิน

ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นในคอนโด
แถวสำรงเหนือนะฮะแถวอำเภอเมืองสุปการเนี่ยอย่างที่บอก

หรือเข้มตุ่มเนี่ยก่อนที่จะนำร่างผู้เสียชีวิตเนี่ย
ไปฝังดินบริเวณใต้ทางด่วนฉลองรัฐ
ริมถนนประเสริฐมนุนกิจเนี่ยย่านลาดพร้าวตรงนี้เอง
ขณะเดียวกันจากนั้นก็นำอาวุธนะฮะที่ใช้ในการชำแหละศพ

แล้วก็ของผู้ตายเนี่ยโยนทิ้งไปในคลอง

ได้ติดตามกันมาน้องมิ้นน่าจะนำเสนอไปบ้างแล้ว

ทางด้านครอบครัว

เดินทางไปทำเอกสารรับศพ
เพื่อนของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าเฮ้ยเขาช็อก

เนื่องจากทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องกระทันหัน
กระทันหันแล้วไม่มีใครรับไม่มีใครรับได้หรอกฮะ
เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบกระทันหันจริง

ในวันเกิดเหตุตนเองเนี่ยได้รับโทรศัพท์จากหัวหน้าของพิน
แจ้งว่าพินเนี่ยหายตัวไปนะครับ

จึงขอให้ตนเนี่ยติดต่อพินอีกทางหนึ่งโดยหัวหน้าของพี่ก็บอกว่า
ลูกค้าคนหนึ่งโทรไปถามเรื่องงานกับพิน

แล้วก็โทรศัพท์ถูกตัดสายไป

ตนพยายามติดต่อหาคนใกล้ชิด

จากนั้นเราย้อนกลับไปวันพฤหัสบดี ค่ะ

อยู่ที่โคราชนครราชศรีมา

ได้อยู่กับพินหรือเปล่า นะฮะ อืม

เพราะว่าอย่างนั้นถ้ามีอะไรให้ช่วยบอกนะ

เคยบอกว่าอยากจะตีตัวออกห่างจากผู้ชายคนนี้แล้วล่ะ

สองคนเขาเลิกลากันไปแล้วเขาเลิกลากันไปแล้ว

เขาบอกว่าเขาฟังคำสารภาพของดอน

แทงที่คอแล้วเสียชีวิตเลย

แล้วก็กระหน่ำแทงอีกเกือบสิบแผลค่ะ

เชื่อว่าเกิดจากเหตุทะเลาะกัน
ประกอบกับเหตุการณ์ที่เพื่อนโทรไปถาม

เขายังบอกว่าไม่มีอะไรให้ช่วย
แล้วน้ำเสียงเนี่ยคือปกติสุด น้ำเสียงเนี่ยคือปกติสุด
ผมไม่ได้แปลกค่ะเมื่อกี้เดินลงมาจากทางด่วนแล้วเดินมานี่ค่ะ

จริงเหรอ จริงเนี่ยมีคนชมบอกพี่มดผมเท่มากเลย

กลับไปบ้านอยากให้เขาเนี่ยหมดทุกข์หมดโศกอะไรอย่างนี้
คือที่น่าเศร้าคือน้องถูกฆ่าวันที่ยี่สิบแปด

เพิ่งผ่านวันเกิดมาได้วันเดียวแล้วก็มาโดนฆ่าแบบเนี้ยสามสิบ

แล้วทีนี้คือหลายคนก็ยังคงคล่องใจ

ผมตั้งใจจะสารภาพอยู่แล้วแต่อยากถามคุณตำรวจว่าทำไมมาจับได้เร็วจัง

หรือแบบถามตำรวจกลับว่าเออคุณตำรวจหมายถึงแฟนคนไหนคะ

ที่มันดูเหมือนไม่สะทกสถานอะไรเลยเนี่ย

อันนี้มีการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญาวิทยาในอังกฤษนะคะ
เขาบอกว่าคือเรื่องแบบนี้จริงมันก็เกิดขึ้นได้
กับคนที่สภาพจิตปกติ
คือไม่จำเป็นว่าต้องป่วยจิตแล้วจะมาก่อเหตุโหดเยี่ยมแบบนี้
เขาบอกในบรรดาเหยื่อที่ถูกฆ่าโดยคนรักของตัวเองเนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์

เขาบอกการวิจัยพบว่าแปดขั้นตอนที่ค้นพบในเกือบทุกกรณี
ผู้หญิงถูกฆ่าก็คือหนึ่งคนก่อเหตุมีประวัติการล่วงละเมิด

ก่อนหน้าที่จะมีความสัมพันธ์กับเหยื่อมาก่อนแล้ว
ความรักพัฒนากลายเป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังอย่างรวดเร็ว
ความสัมพันธ์ถูกครอบงำด้วยการข่มขู่หรือคุกคาม
มีชนวนเหตุที่ทำให้ผู้ก่อเหตุเริ่มทำการข่มขู่คุกคาม
เช่นความสัมพันธ์จบลงนี่ไงตีตัวออกห่างใช่ไหม
มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นทั้งในด้านความถี่หรือความเข้มข้นของการเข้ามาควบคุม
ผู้ก่อเหตุตัดสินใจลงมือฆ่า
วางแผนอาจจะหาซื้ออาวุธหรือหาจังหวะที่เหยื่ออยู่ลำพังในการลงมือ
ผู้ชายที่ฆ่าคู่รักของตัวเองมักจะทำร้ายคนอื่นด้วยเช่นลูกของเหยื่อ
คือถ้าฟังคำสารภาพของดอนเขาบอกว่าเขาขุดหลุมรอใต้ทางด่วนมาเป็นเดือนแล้ว
แล้วก็ซื้ออุปกรณ์มาพักหนึ่งแล้ว เขาพูดเลยว่าเขาหาจังหวะจะฆ่ามาหลายรอบแล้วค่ะ
แต่มันยังหาจังหวะไม่ได้จนวันที่ยี่สิบแปดนี่แหละมีจังหวะจังหวะพินเล่นโทรศัพท์อยู่
แล้วก็เลยโดน โอ้โห เป็นแฟนกันเนี่ยนะ
เป็นแฟนกันแต่คือคือผู้ชายมีเมียอยู่แล้วพี่มดแต่งงานแล้วอะ แล้วก็มาคบกับเขาอะสาเหตุ
สาเหตุที่ดอนพูดกับตำรวจก็คือว่า ก็เขาจะตีตัวออกห่างจากผมอะ
แล้วผมโกรธที่เขาไม่ยอมเปิดตัวว่าคบกับผม

ทั้งที่ตลอดเวลาที่คบกันผมเปิดตัวว่าคบกับเขาแต่เขาไม่ยอมเปิดตัวก็เลยโมโห

ข่าวนี้นะคนแบบประนามหยามเหยียดสาบแช่งกันเลยทีเดียวอะค่ะ
เพราะว่าแล้วโทรศัพท์เดี๋ยวต้องกู้พวกข้อมูลในโทรศัพท์ในแท็บเล็ตในแม็กบุ๊คของของพินด้วย
เพราะว่าเขาเอามือถือพินเอาแท็บเล็ตแม็กบุ๊กโยนทิ้งน้ำ
เอามีดเอาขวานเอาเลื่อยโยนทิ้งน้ำหมด

ทำไมมันผ่าเป็นอะไรเป็นนะไม่ได้ง่ายนะ
เขาบอกเขาเรียนแบบซีรีส์ฝรั่ง

ดูสิเขาใช้เลื่อยเลยอะ
เขาใช้เลื่อยก่อนแล้วอันไหนที่เลื่อยเอาไม่ออกเขาเอาขวานจาม

ซึ่งวันนี้ข่าวนี้น่าจะเป็นข่าวที่คุณพูดถึงกันเยอะ

เป็นแบบเฮ้ยโอเคล่ะชนะบิ๊กตู่เข้าสภาเลยล่ะ

คือเห็นใจครอบครัวของน้องพิน

แต่คุณพ่อน้องเขาก็บอกนะว่า

ไม่มีไม่รู้เรื่องอะไรเลย

คงจะไปแตกประเด็นกันที่ไทยรัฐนิวโชว์ของเรานะครับ
อีกหนึ่งเรื่องเจ้าอาวาสตบเด็กแล้วได้บุญ
เรื่องราวนี้โอ้โหอ่านข่าวแล้วงงเหมือนกัน
คือจากกรณีผู้ปกครองของเด็กนักเรียนชั้นม๕
ซึ่งโอเคละเด็กมห้าก็ไม่ใช่เด็กแล้ว
อยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
เขาเข้าร้องเรียนหลังจากถูกเจ้าอาวาส
วัดอาณาระโยภูค้อนะฮะที่ผาสุกเนี่ย
ใช้ฝ่ามืออนานโยภูเคาะอนา
นาอะไรอนานโยภูเคาะคืออะไรเนี่ย
เจ้าอาวาสวัดอนานโยภูคอ
ถูกต้องแล้วใช่ไหมลูกอนานยาภูคอคือ

คือเรื่องของเรื่องเจ้าอาวาสวัดเนี้ย
ฝ่ามือฟาดเข้าไปที่หน้าของนายโอม

ทำกลางความตกใจของเพื่อนยี่สิบเก้าคน
ในกิจกรรมเข้าค่ายจริยธรรมของเด็ก
ที่ถูกครูโรงเรียนทำโทษเนื่องจาก

ล่าสุดพระมหาสายันอภิปุญโย

เรื่องที่ตบเด็กเข้าค่ายอัตมายืนยันว่าตบจริง

ส่วนที่บอกว่าโดนตบแล้วได้บุญ

คือเขาบอกสาเหตุที่ตบเนี่ยเพราะโมโห
เนื่องจากเด็กเนี่ยไม่ตั้งใจจะสวดมนต์
ถ้าถามว่าทำเกินกว่าเหตุไหม

อัตมาเอาอย่างนี้

บาทผูกข้อไม้ข้อมือหายกัน

จะขอผูกแขนทำขวัญน้องโอมสองหมื่นบาท

ปรากฏว่านางสาวอ๋อยเนี่ยนะฮะญาติฝ่ายแม่ของน้องโอมเนี่ย
ก็ได้เดือดแย้งหลวงพ่อว่าเด็กคนที่เป็นเด็กนิสัยดี
ไม่เกเรเกรดได้สามจุดแปดเป็นเด็กนักเรียนเรียนดีอะ
อบรมที่วัดเพื่อที่จะได้ดูแลน้อง
หลวงพ่อตบผิดคนแล้วไปดูคลิปตอนตบสักนิดหนึ่งค่ะ
ผิดของสงฆ์ข้อความผิดของสงฆ์เนี่ยคือด้วยอะไร บอแมนว่าเออต่อมากับเด็กหน่อยสองคนคือบอแมนผู้ปกครองหนูอยาก
รู้ว่าการทำผิดเนี่ยของพระสงฆ์เนี่ย
หมายความว่าจังไดต้องมีข้อตกลงหรือว่าข้อลงโทษแบบใด คือมันทำเกินกว่าเหตุ

ซึ่งเขาบอกเด็กคนนี้เป็นเด็กนิสัยดีไม่เกเร
เกรดได้สามจุดแปดมาอบรมที่วัดเนี่ย

หลวงพ่อน่ะตบผิดแล้วนะฮะ

ไม่ใช่เพื่อให้พระตบแบบนี้

ชื่ออนารโย อนารโยนะฮะอนารโย

ก็คือนั่นแหละพระก็มีคนใส่ซองนั่นแหละนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
เขาได้สั่งการด่วนให้ยังพนักงานสอบสวนสภวังสามหมอเนี่ยได้ดำเนินคดีอย่างตรงไปตรงมาและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายส่วนดรวิทยาปะวะโขเนี่ยนะฮะได้มอบหมายให้นายกำธรหนูทองเนี่ยผู้อำนวยการโรงเรียนเนี่ยเดินทางไปเยี่ยมเด็กที่ชั้นมห้านะครับที่ถูกเจ้าอาวาสเนี่ยใช้ฝ่ามือตบ

ก็คงจะ ใจร้อนและพลั้งด้วยแหละก็ถึงบอกกับโยมผู้ปกครองว่าเออก็แล้วแต่ ว่าทางผู้ปกครองจะเอายังไง ทางนี้เราก็ไม่ได้แก้ตัวเราก็ไม่ได้นี่อะไร ครับ
นี่แหละพระเขาก็ว่างั้นนะฮะนี่คือข้อที่พระก็ตอบมาเนาะ
วันนี้ตัวเองนานทีจะไปเดินห้างสักครั้งหนึ่งจะไปทำงานสักครั้งหนึ่ง

แต่ก็ยังถือว่าเป็นส่วนน้อยส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวเขาจะไม่ใส่กัน

เขาไม่ใส่กันเลยแต่ประเทศไทยของเราหนึ่งตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยเราบอกอยู่ที่ความสมัครใจแล้ว

แต่จริงใส่ก็ปลอดภัยดีแต่ว่าทีนี้เขาบอกว่าเราจะปฏิบัติตัวยังไงนะคุณผู้ชมนะ
เมื่อโควิด๑๙ถูกปรับให้เป็นโรคติดต่อเฝ้าระวัง
มันต้องเป็นอย่างนี้ไปแล้วเพราะว่ามันไม่ใช่โรคอย่างที่เราแบบต้องแบบเอามาขึ้นเป็นที่หนึ่งแล้วตอนนี้นะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาบอกว่าสู่สภาวะนี้แล้วในประเทศไทยก็จะยกเลิกแล้วนะคะ
ยกเลิกโควิดไนทีนเนี่ยที่บอกว่าเป็นโรคติดต่ออันตรายเนี่ย
เป็นโรคติดต่อที่ต้องเฝ้าระวังตามคำแนะนำของคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาตินะคะ
ทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ก็เลยให้มีการปรับมาตรมาตรการป้องกันโรคนะคะ
ให้ทำแบบนี้ค่ะผู้ที่มีอาการป่วยทางเดินหายใจเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยนะล้างมือเมื่อต้องใกล้ชิดกับผู้อื่นนะคะ
แล้วก็ประชาชนทั่วไปเนี่ยอยากให้สวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้าไปในสถานที่แออัด
สำหรับหน่วยงานองค์กรให้คัดกรองอาการป่วยของพนักงานเป็นประจำนะคะ
หากมีพนักงานป่วยเป็นจำนวนมากเนี่ยก็ให้รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทันทีนะคะ
ส่วนมาตรการดูแลรักษาผู้ป่วยเนี่ยแบ่งตามลำดับอย่างนี้ค่ะ

ลำดับที่หนึ่งนะคะผู้ป่วยไม่มีอาการหรือสบายดีนะ
ค่ะผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงและไม่มีปัจจัยเสี่ยง
กลุ่มนี้นะคะก็จะรักษาในแบบผู้ป่วยนอกค่ะ
โดยให้สังเกตอาการที่บ้านนะคะกินยาต้านไวรัส
แล้วก็รักษาตามอาการตามที่แพทย์สั่ง
สามนะคะผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงแต่มีปัจจัยเสี่ยงค่ะ
หรือไม่มีปัจจัยเสี่ยงก็ได้คือสองอย่างเลยเนาะ
แล้วก็มีปอดอักเสบที่ไม่รุนแรง
ส่วนสุดท้ายนะคะผู้ป่วยที่มีอาการปอดบวม
ต้องรับออกซิเจนนะคะแล้วก็รักษาในสถานพยาบาล
แบบผู้ป่วยในแบ่งเป็นสี่แบบแบบนี้นะคะ
ก็สังเกตตัวเองเลยถ้าเกิดรู้สึกว่าตัวเองมีอาการไม่ดี
แล้วก็ไล่ตัวเองตามตามความรุนแรงของอาการ
อย่างที่บอกไปใน อืมใช่ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าตอนนี้เขาเขาบอกมาแล้วว่า
สมมุติว่าหลังจากหนึ่งตุลาคมเป็นต้นไปใช่ไหมคะ
ถ้าเราติดโควิดอะคือเราก็อันนี้อยู่ที่เราแล้ว
อยากจะแยกมากักตัวอยากจะหยุดงานเพื่อกักตัว
จะลาหยุดอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณจำเป็นต้องออกจากบ้านจริง
แบบลางานไม่ได้ต้องออกไปทำธุระสำคัญอะไรอย่างนี้
เขาไม่ห้ามแล้วนะคะคุณออกมาได้แต่คุณต้องสวมหน้ากากอนามัย
แล้วก็คือพยายามแบบเว้นระยะห่างคือรับผิดชอบตัวเอง
อย่าเป็นภาระคนอื่นแต่คือเขาไม่ได้ต้องให้กักตัวแล้ว
คนที่อยู่กับเราเขาไม่รู้ไงว่าเราว่าคุณเป็นหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นคุณต้องช่วยคนอื่นโดยวิธีที่ปกป้องตัวเองให้เต็มที่
ทีนี้เนี่ยถ้าบอกว่าเป็นแล้วเนี่ยส่วนใหญ่คนที่เป็นเนี่ยนะคะก็จะไม่ออกไปไหนหรอก
เพราะเขาจะเริ่มจากนี่แหละปวดหัวเนอะมีไข้ตัวร้อนเจ็บเนื้อเจ็บตัว

คือถ้าเป็นจริงอาการอย่างนั้นจริงเขาก็ไม่อยากจะออกไปไหนนะคะ
แต่ปัญหามันอยู่ตรงนี้ค่ะปัญหามันอยู่ที่ว่าคนที่เป็นแบบแฝงอะ

คือเป็นแหละแต่เบา แต่ว่าแพร่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้แหละจะต้องคอยหมั่นสังเกตตัวเองก่อนเลย

เขาใช้คำว่าก็ต้องมีจิตสำนึกว่าเราถ้าจำเป็นต้องออกก็ออก

ทำงานก็ทำแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ระวังอย่าไปเป็นภาระคนอื่น

เป็นแล้วหายแล้วยังไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็น

มันมีความรุนแรงของโรค เยอะมากจริง

คุณกลับจากบ้านมากี่ชั่วโมง

กล้อง ท่วมท่วมเยอะป่ะคะพี่
ท่วมเยอะเหมือนกันครับ มาครึ่งล้อครับ นะครับผมเห็นน้องมิ้นบอกว่าทำอะไรได้ก็ต้องทำนะครับนะฮะอยู่บ้านก็ต้องอยู่ออกมาก็ต้อง ใช่ครับไม่มีปัญหานี่คือซ้อม ว้ายเป็นตากล้องแล้วเนาะ มานี่ไหมลูก
มานั่งด้วยกัน ถ้าฝนตกต้องเผื่อเวลาสองชั่วโมง แล้วจริงบ้าบอมากเลย

ธานีนี่คือรถลอยเลย รถลอยเลยขนาดนี้คือเอาง่าย ลอยแล้วเหรอคะ
พี่มาเนี่ยพี่มาจากเออ แจ้งวัฒนะนี่เละเลยฮะ ไปแล้วเรียบร้อยครับแจ้งวัฒนะงดการเดินทางแล้วฮะ นะครับผม ไปแล้วค่ะ นั่นไง คือ
แรกฉันต้องไปสามแซ่บ ฉันต้องทำไปสามแซ่บ

ปุ๊บมันก็ยังลงลงไป ไปถ่ายไม่ได้เขาบอกแม่แม่ไม่ต้องมาแล้วเพราะมาปุ๊บรถเสียหมดเลย ไม่ได้ สามแซ่บก็คือแจ้ง
เป็นแบบเป็นเป็นน้ำหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยบอกแม่ไม่ต้องมา
ค่ะซูมกล้องนี้ทำหน้าที่เลยค่ะซูม
ยอดมากนะครับผม แม่รางวัลนาฏราชปีนี้ต้องเข้าแล้วนะฮะ สปิริตดี

ไหนไหนโอ้ยพี่มดอุ้ยพี่มดตาฝนมาเลยอะ
ตากฝนมาเลยเพราะว่าเมื่อกี้เนี้ยพี่เอามาเนี่ย
รถติด ต้องข้ามมา ไม่

มีแต่คนแบบคนติดอยู่ข้างหลังมาตามกันหมดไงอย่างเงี้ย

นู่นจากเดินตรงใกล้สี่แยก

เออข้ามข้ามสะพานข้ามข้ามถนน ก็ ไม่ใช่
สรุปผมไม่ได้ใดดีทั้งนั้นแต่มันเปียกฝนมาค่ะ
มันก็เลยเป็น wet look ค่ะ ได้ใจมากเลยอะ สุดจริงหนูยังมีถ้วยให้พี่เลยเนี่ย ทำไมอะ ต้อง
อ๋อเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาเงินจาก เจ้าของช่อง นะคะขอเงินหน่อยนะคะ แรงแรง อ่าฮะ

เห็นมดดำเดินในถนนนี่ตกใจเลยนะ

ริมถนน ใช่ มดดำเท่อะ ไม่เปิดนั่งดูไลฟ์ไงแล้วก็

จากวันนี้ทุกอย่างจะต้องแบบติดหมดรถ

เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็มาอีกวันหนึ่งครับผม อ๋อถือว่า

คือวันนี้ทุกอย่างคุณต้องเตรียมตัวรับสักนิดนึงนะฮะ

ฝนจะมาแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่นี่เขาบอกว่าตอนนี้ระดับแม่น้ำปิงอะคือนิ่งมาสามชั่วโมงแล้ว
แต่ไอ้ที่ว่านิ่งก็ยังอยู่ที่ สี่จุดหกห้า เมตร
เกินระดับวิกฤตมาสามเมตรกว่าค่ะเออมันก็เลยแบบอันตราย
ขนาดเขาบอกว่าตอนนี้เราอาจจะเจอน้ำท่วมสูงสุดในรอบสิบปีด้วยซ้ำไป
เมืองทองแจ้งวัฒนวิกฤตแล้วนะฮะเนื่องจากฝนถล่มไม่หยุดเลย
น้ำท่วมมิดครึ่งคันเขาว่าอย่างนั้นเลย อืม
นี่คือถ้ามุติใครไปจับจับตามองหรือแม้กระทั่งวันนี้แต่ละพื้นที่

ว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงชัยนาธเป็นยังไง

บอกว่าหนักมากจริงชัยนาฏหนักตั้งแต่เมื่อวานแล้ว

หลายพื้นที่นี่เมื่อกี้ก็ส่งมาว่าฝนก็ยังตกหนักอยู่

ถ้าอย่างนั้นในระหว่างนี้เดี๋ยวพักโฆษณาสักครู่

ตี

ชาหมัก ไปค่ะ เชิญค่ะเข้ารายการค่ะ ครับผม กลายเป็นสนุกไปเลยเนาะ

ดูแต่ก็ยังเร็วนะสองชั่วโมง ใช่มดรถติดเยอะมากเลยฮะ

ถูกแล้วก็น้ำท่วมตลอดทาง
รถเยอะตลอดทางเพราะฉะนั้นต้องเผื่อเวลาเยอะนะ
ตอนนี้เราขอเป็นกำลังใจกับคนที่อยู่บนรถ

แต่ละจังหวัดเขาส่งพื้นที่กันมาเป็นยังไงบ้าง
ลานศักดิ์อุทัยธานีฝนตกตลอดค่ะ

แต่กำลังจะมีมวลน้ำอีกก้อนหนึ่งไหลมา
อุบลชัยภูมิเชียงใหม่หนักหมดเลย

อันนี้จากฝนคือน้ำใหม่เลย

ใช่ค่ะมาใหม่มาแบบมาแบบ
น้ำล้วนฝนล้วนไม่มีอย่างอื่นปนเลยค่ะ
อืมนี่โพธารามราชบุรีฝนตกตั้งแต่เย็นจนถึงตอนนี้

ให้คุณผู้ชมส่งกำลังใจมาก็ได้นะ

หรือว่าจริงพื้นที่ไหนต่างจังหวัด

ส่งกำลังใจมากันได้นะ
เอาละขอส่งกำลังใจไปแต่ละจังหวัด

ไปทางพิศนุโลกไปทางด้านนั้นนะครับ แต่วันนี้คือคนก็ติดตามข่าวอยู่ไม่กี่ข่าว
หรอกคือข่าวฆ่าหันศพเนี่ยแหละ

ดูจากทีวีแล้วก็แบบมีแผนมา
ขุดหลุมขุดหลุมไว้เป็นเดือนอะ
สามเดือนขุดหลุมไว้วางแผนไว้โอ้นี่โหดมาก
คือหมายถึงไงว่าคนเรามันโกรธแค่แบบผู้หญิง

กดเป็นเดือนเลยนะวางแผนเป็นเดือนเลยนะคะ

แล้วข้อหาที่เขาโดนคือข้อหานักเลยนะ

อันนี้สองแปดเก้ามั้งคะโทษส่วนใหญ่มันจะเป็นประหารชีวิตนะข้อหาเนี้ย
คือฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อนแล้วจะมีซ่อนเร้นอำพรางหรือแบบทำลายศพอีก
นั่นก็จะยุ่งวุ่นวายอีกทีนึง
ถ้าไต่ตรองไว้ก่อนนี่คือโทษสถานเดียวเลย สถานเดียวคือประหารชีวิตเลยอืม
เพราะว่าไต่ตองไว้ก่อนคิดไว้ก่อนวางแผนไว้ก่อน
ว่าอย่างนี้ขุดหลุมไว้ก่อนสามเดือนเนี่ยยังไงก็
ไต่ตรองอาวุธก็ซื้อไว้ก่อน

เขาบอกว่าจริงวันนี้เขาตั้งใจสารภาพกับที่บ้านเขา

ถ้าไต่ตองไว้ก่อนนี้คือส่วนใหญ่จะลงโทษประหารชีวิต

ครับผมกฎหมายไทยน่าจะเป็นแบบนั้นนะฮะ อืม

หนูจ๋ารู้สึกชีวิตโสดดีขึ้นมาไหมคะ?

โสดมันดีบางครั้งมันก็ไม่ใช่แย่เสมอไปนะคะ

ก็ถ้าก็ถ้ามีแฟนแล้วเป็นอย่างนี้ก็กลัวนะ

เพราะบางทีเราไม่รู้ว่าใครจะหึงหวงตอนไหน

เราไปอีกหนึ่งข่าวที่คนพูดถึงกันเยอะ
วินาทีชีวิตครูสอนยิงปืน
คืออันนี้ต้องบอกเลยว่าสนามยิงปืนเนี่ย
มันก็เป็นสถานที่ที่สุ่มเสี่ยง
เพราะว่าหลายครั้งมิ้นอ่านข่าวก็จะเจอคนที่อยากจะไปฆ่าตัวตาย
ก็จะไปสนามซ้อมยิงปืนไปเช่าปืนแล้วก็ก่อเหตุตรงนั้น
แต่ทีนี้ต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้โชคดีมากจริงที่มีผู้ชายสองคนนี้
ที่สติดีมากอยู่ในสนามยิงปืนเดียวกันกับเขาทำให้เขารอดชีวิตมาได้
มทบที่สามสิบสามนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
คือนี่นี่ดูจังหวะนี้นะคะผู้ชายคนหนึ่งเขากำลังเล็งปืนไปที่เป้านะคะ
คนก่อเหตุเห็นไหมป้ายสีแดงเนี่ยนะแล้วมีครูฝึกยืนอยู่ทางขวา
แล้วก็มีอีกสองคนที่เขาก็ซ้อมยิงปืนกันอยู่
เล็งไปที่เป้าดีดีคุณผู้ชมสังเกตดีดีนะคะสักพักหนึ่งอะ
เขาเปลี่ยนทิศทางปลายกระบอกปืนจากเล็งที่เป้า
หันมาจ่อที่หัวนี่ค่ะโอ้โหคุณ สุไวมากเห็นไหมโอ้ย
ครูฝึกไวมากคือเข้าไปคว้าปืนแย่งเลยอะ
แล้วพอสองคนทางซ้ายเห็นเฮ้ยเกิดอะไรกันขึ้น
แล้วก็มีคนข้างหลังที่เป็นคนคอยดูแลค่ะก็รีบกระโดดข้ามช่องเข้า
ช่วยกด เพื่อแย่งปืนออกมาจากมือผู้ชายคนนี้อะ โอ้โหนี่คือนาทีชีวิตแบบจริงๆเลยนะคะ ไม่งั้นถ้าเขาลั่นไกคือจบเลยอะแล้วคือตอนแรกอะเขาก็ทำทีชี้ไปที่เป้า อืม
ก็ไม่มีใครคาดคิดไงว่าอยู่จะเปลี่ยนทิศทางหัน
ปลายกระบอกปืนเข้าหัวตัวเองเพื่อกะลั่นไกลแบบนั้นนะคะ

ครูฝึกกับพี่ที่กระโดดทะลุช่องออกมาสติดีมาก

บอกว่าลูกน้องคุณกันที่เป็นครูฝึกยิงปืนส่งคลิปนี้มาให้
เห็นแล้วชื่นชมเลยคุณช่วยชีวิตคนเอาไว้
อยากฝากรางวัลผ่านลูกน้องไปชื่นชมความสามารถ
คือผู้ชายคนก่อเหตุนะคะเขามาเช่าปืน
เช่าปืนที่สนามยิงปืนเชียงใหม่

บางคนอยากจะไปซ้อมยิงปืนไปอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องปกติ

สนามยิงปืนทุกที่เลยต้องมีกล้องวงจรปิดหมด

เสี่ยงมากเพราะว่าปืนคาอยู่ในมือเขาเลยอะ
ปัดไม่ออกอะเนี่ยจังหวะคว้าปุ๊บเนี่ย

พี่อีกคนหนึ่งกระโดดข้ามช่องออกมาช่วย

ไม่งั้นไม่เอามาเจาะหัว ไม่เพราะครูเมื่อกี้ครูไปเอา

เขาคงเป็นหน้าที่ที่ต้องดูทุกคนอยู่แล้ว

ฉันว่าฉันว่าเขารู้อะเป็นไปได้คือ
มิ้นคิดว่าสองคนทางซ้ายอาจจะเป็น

คนที่มีปืนมาเองอะไรอาจจะเป็นลูกค้าประจำก็ได้

มีไหมมีเสียงรถน่าจะต้องไม่มีไม่มีเสียง อืมนี่นี่นี่มีร่องรอยอาจจะเป็นแบบ
พี่เคยไปยิงปืนนะ ค่ะเป็นไงคะ

ยิงเข้าเป้าอะแล้วพี่ดีใจอะ อ่าอ่า

คนกรูเข้ามาเลยปืนยังคาอยู่ในมือใช่ไหมพี่มา
แต่ไม่ได้แบบไปส่องไปหารู้อยู่แล้วว่าห้ามส่องไปที่คน
ปืนต้อง ห้ามคือเป็นอย่างนี้ค่ะคือมิ้นเคยไปเหมือนหูแตกหูแทบดับ แต่เขาห้ามกระโดดห้าม
คือปืนปกติเวลาสมมุติถ้าจะใช้ใช่ป่ะคะ
จะใส่ก็ต่อเมื่อคุณอยู่ตรงช่องที่จะยิงแล้วเนาะ
พอยิงเสร็จปุ๊บทุกครั้งคุณต้องถอดแม็กซ์แล้วก็วางไว้ วาง
แล้วคุณค่อยเดินออกมาหรือเวลาคุณจะหันไปคุยกับใคร
อย่างน้อยปืนต้องวางก่อนแล้วต้องแบบใส่เซฟตี้ทุกครั้ง
เพราะบางทีมันไม่ได้ตั้งใจบางทีมันเผลอ
เหมือนเวลาเรากินข้าวอย่างนี้ถือช้อนถือซ่อม
แล้วก็แบบคุยกับเพื่อนแล้วก็เอามือชี้อย่างนี้
มันก็แบบเหมือนกันแต่อันนี้ไม่ใช่ช้อนไม่ใช่ซ่อมมันเป็นปืน
ใช่แล้วต้องวางทุกครั้งแล้วเราดีใจอุ้ยมันเข้าขนาดแบบตรงเป๊ะ
แล้วก็เอออย่างเงี้ยแต่มืออยู่ข้างล่างอย่างนี้แหละ
แต่โอ้โหอบรมเลยค่ะเขาบอกว่าไม่ได้เลย
มันอันตราย เลิกเลิกเล่นเลยอะเพราะว่าบางทีกีฬาบางอย่างไม่ไม่ใช่เรา
ควรใช่ไหมไม่ควรไม่เหมาะ
อีกหนึ่งเรื่อง ไม่กลัวใคร โจยืนนี่เฉยให้ถ่ายรูปเลย เช้า ครับ

ภาพชายแล้วก็หญิงกำลังปีนรั้วออกมาจากบ้านหลังหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ

ระบุว่าพอดีนะฮะเมื่อคืนเนี่ยโจรปีนเข้าข้างบ้านครับ
เป็นบ้านที่เจ้าของเนี่ยไม่อยู่ครับคุณผู้ชม

นี่ฮะลูกค้าเนี่ยในตึกเห็นก็เลยเดินมาบอกผมวันนี้เนี่ยมันกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับมา
เพราะว่ามาเอาของที่ขนไว้เมื่อคืนนี้ครับ

แล้วกลับมาซ้ำอีกรอบนี้อุกอาจมาก
บ้านเขาตัดไฟนะมันมืดครับน่าจะออกลำบากนะครับ
ลูกค้าเนี่ยผมยืนถ่ายคลิปนะครับมันก็ยังเฉยให้ถ่าย
กับมันเลยจริงแถวนี้เนี่ยโจรชุมมากครับ
กว่ายุงอีกฮะชาตินี้เนี่ยจะเห็นรถสายตรวจผ่านมาสักวันหนึ่งเนี่ย
ก็ยังยากครับเคยขอดูตู้แดงมาตั้งนะครับผมนะฮะ
เคยขอตู้แดงมาตั้งสรุปคือเป็นตู้ไถเงินของตำรวจ สามถึงสี่ วัน

อ้างว่าติดงานสุดท้ายบุคคลที่พึ่งพาได้มากที่สุดก็คือ

ก็คือเป็นสองคนมามาช่วยกันอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะเดินเหมือนเป็นบ้านตัวเองเลย
แบบว่า ชะล่า ใจมาก ดูเหมือนไม่มีอะไร เกิดขึ้น
ย่ามใจมากขนมาสแตนบายวันหนึ่งอีกวันหนึ่งจะมาขนของออกนะฮะ
ดูครับเหมือนเป็นบ้านตัวเองสุดท้ายหมาบางแก้วเป็นฮีโร่ครับ

มีภาคกลางเยอะสิงห์บุรีอ่างทองพิศนุโลก

นี่ครับคนมาเจอพอดีฮะโอ้โหดูฮะ

นี่คือสบตากันกับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาเหรอคะ?
ใช่ครับ เหมือนกับตัวเองเป็นเจ้าของบ้านดูฮะ ใจเย็นมากครับ

ฝากพี่สอนอวังทองหลางนะฮะลาดพร้าวหกสิบสี่แยกแปดนะครับ
ลาดพร้าวหกสิบสี่ฮะในซอยนี้ก็จะมีหมู่บ้านเยอะนะครับผม

โมง นี่มาอีกหนึ่งเพิ่งมาอีกหนึ่ง เอาคุณเบน น้ำท่วม
ไหน สองชั่วโมงสี่สิบ ฮะ ฝา ฝากระโปรงหน้ารถรถ รถตู้ขึ้น

ไปแล้วฝากระโปรง เส้นแจ้งอะมันไม่สามารถมาได้เพราะว่าเขาปิดถนน พวกหนูก็เลยเข้าทางข้างหลังเมืองทองเพื่อจะขึ้นขึ้น เออ ก็ท่วม
ตรงเมืองทองในเมืองทองคือหนักมากคือแบบรถดับหลายคันมาก โอ้โห เขาถึงบอกไม่ให้ฉันไปนู่นแล้วใช่ไหมล่ะ
ไม่แต่ถ้าฝากระโปรงหน้าคือเลยล้อแล้วดิ เลย
แล้ว เรียบร้อยเลย แล้ว แล้วขับได้อีกเหรอ มันเป็นรถตู้ไงคะก็ค่อยๆมามันถึงมาเช้าแต่ว่ารถเก่งที่แบบที่ ไปมันดับกลางทาง ดับ เข้า เครื่อง แล้ว อะ รถเก๋ง น่าจะขึ้น ถึงกระจก หน้าแล้วแหละ มิน ว่า ไม่ เคยเห็น ท่วมขนาดนี้เลยใช่ไหม
สาหัสเนอะ ใช่เพราะเมื่อกี้พี่ชาวฟังข่าวบอกแจ้งวัฒนะ
คือปิดการจราจรเลย ถูกต้อง เขาปิดเพราะว่าพวกหนูก็ออกกันไม่

ยังตกแพร่ม อ่า ไม่ยังไม่หยุด อืม

อยครับผม อ๋อเหรอขนาดนั้นเลย
ครับ เพราะฉะนั้นน้ำก็ท่วมหมดเลย

ดำยังต้องเดินคิดดูเองแล้วกัน
พี่มดอยากได้คลิปนี้ไปลงอะหนูชอบอะ
น่ารัก เออเอาเอาไปลงในเอาไปลงใน

เดินเรื่อยเปื่อย ไม่มีจุดหมาย
นึกว่าจะใส่เพลงเธอมากับฝน ได้นะฮะ
เอาจริงบอกอายุกันหมดเลยเนาะแต่ละเพลงเนี่ย

เด็กเก้าศูนย์ ตอนนี้ญี่ปุ่นเปิดอย่างเป็นทางการแล้ว
ญี่ปุ่นเปิดเมื่อวานเพิ่งดูเองนะที่เขานั่งกินเจ้าองุ่นอะไรนะ
องุ่น ลูกใหญ่ ที่เป็น ลูกใหญ่

กว่าบาทใช่ไหมสามพวงพันกว่าบาทพันสองพันสี่
ใช่ค่ะแต่ว่าอย่างนี้ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าการเอาผลไม้เข้ามา
เอาผลไม้ออกไปเอาแหละตอนนี้มีปัญหา
เพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยตัวญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาเป็นเกาะไง

เขาจะสติ๊กมากเรื่องดอกไม้เรื่องพืชผักต่าง
นะเพราะว่าบางทีเขากลัวมีแมลงไง

พอมันแพร่แล้วมันไปไหนไม่ได้เพราะพื้นที่เขาเป็นเกาะเนาะ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะกระทรวงพาณิชย์แจ้งว่าอย่างนี้ค่ะ
กระทรวงเกษตรป่าไม้แล้วก็กระทรวงประมงของญี่ปุ่นประกาศแจ้งเตือนนะคะ
สำหรับผู้ที่จะเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะคะ
ที่จะนำพืชนะคะรวมถึงผลไม้ผักเมล็ดธัญพืช
ดอกไม้เมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์แล้วก็สินค้าแปรรูป
ที่มีวัตถุดิบจากพืชบางรายการนะคะ
เข้าสู่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยต้องแสดงใบรับรองสุขอนามัยพืชนะคะ
ของหน่วยงานอารักขาพืชของประเทศต้นทางด้วย
อันนี้คือจากประเทศเราถ้าเราไปจากไทยก็เอาไปจากไทย
ใบรับรองพวกนี้นะคะซึ่งในส่วนของประเทศไทยเนี่ยนะคะ
หากผู้เดินทางจะนำพืชผักเข้าประเทศญี่ปุ่นเนี่ย
ก็จะต้องขอใบรับรองสุขอนามัยจากกรมวิชาการเกษตรก่อนนะคะ
รวมทั้งก็จะต้องเข้ารับการตรวจสินค้าผ่านด่านการตรวจพืช
ที่สนามบินขาเข้าของประเทศญี่ปุ่นด้วย
ถ้าฝ่าฝืนการนำพืชเข้าโดยไม่ได้รับการตรวจสินค้าเนี่ยนะคะ
ก็พืชที่คุณเอาไปทั้งหมดเลยจะถูกทำลายเนอะ
แล้วก็มีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
แล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งล้านเยนหนึ่งล้านเยนเท่าไหร่อะ
ถือเป็นสินค้าต้องห้ามไม่สามารถนำเข้าประเทศญี่ปุ่นได้ด้วยการบรรจุภายในกระเป๋าสัมภาระเดินทาง
คือบางทีขนแบบทางคาโก้ไม่ได้อะไร ไม่ได้เอาใส่กระเป๋าเดินทางไป ถูกต้อง
เล็กน้อยเอาไปฝากแม่ไปฝากพี่น้องเพื่อนอะไรอย่างนี้ไม่ได้

เห็นบางทีคนญี่ปุ่นเพื่อนที่มีเพื่อนอยู่ญี่ปุ่น
ชอบเอาผลไม้ไทยไปฝาก

เป็นกระป๋องได้ปุ๊บน้ำพริกอะไรยังพอได้ แปรรูปแล้ว

เพราะว่าบางทีมันมีแมลงที่ไปทำให้เกษตร

เอาเข้าส่งออกไม่ได้เหมือนกันเคยถามเขาบอกว่าด้วยความที่พื้นที่อยู่คนละโซนกันนะคะพวกโรคของพืชอะไรต่างๆมันก็ไม่เหมือน
กันพอข้ามโซนกันไปปุ๊บบางทีไปเจอตรงนู้นแล้วกายพันธุ์
มันเป็นเรื่องใหญ่เขาก็เลยไม่ให้แบบข้ามโซนกันเลย
บางทีโรคมันเป็นโรคใหม่ของเขาไงเขายังไม่มี

แล้วพอเอาเข้าไปปุ๊บเจอกันอาจจะกลายพันกลายเป็นไวรัสของคุณ

เราไม่แพ้เราไม่เป็นไรคนแพ้ถั่วบางคนเกือบตายนะ
อย่างเงี้ย ใช่แล้วสมมติว่าเกิดเขาไปเนี่ยไปแพร่พันธุ์โรคอะไรที่เขาเขาช่วยไม่ทันไง หายใจไม่ออก
เขาก็ถือว่าไม่ดีแต่ว่าสำหรับพืชที่ถูกทำให้แห้งหรือแช่แข็งนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะได้รับการยกเว้นนะแต่ก็ต้องได้รับการตรวจเช่นกัน
คือตรวจด้วยนะคะ เห็นมีอยู่ช่วงนึงพี่ผัดเอาแมลงทอดเข้าไปด้วยใช่ไหม
เอาเข้าได้ไหมไม่ได้ อ๋อโอเคครับผม เปล่าเอาออกมาจากหู เอาละ
ก็รีวิวว่าน้ำท่วม อุ้ยไหนไหน
เขาอัดสามแซ่บแล้วเขาก็ไปรับลูกให้คนไปรับลูกเขา
จ้งวัฒนะครับนี่นะฮะ นี่ถึงหน้านี่

ไม่ไหวเนอะนะฮะนี่

ตอนนี้คุณผู้ชมบอกว่าถ้าไปปีน้ำท่วมใหญ่คือห้าสี่ใช่ไหมคะเขาบอกว่าตอนนั้นน่ะระดับน้ำ
ตอนนี้ สี่จุดหก จะ สี่จุดเจ็ด อยู่แล้วเขาบอกว่า

กังวลพื้นที่จังหวัดล่างจังเลย
เพราะเดี๋ยวมันจะมีการปล่อยน้ำไหมนะ

มารับแม่นางไปส่งสนามบิน

นี่โตหมดแล้วฮะนี่นางนางก็คือรับมารับแม่นาง
ไปนะฮะโอเคเดี๋ยวเรากลับมากันช่วงหน้า
รู้สึกคุณแอนทองประสมนะฮะหลังจากที่ค่ะ
เปิดเซฟมาแล้วตกใจมาก ของหายใช่ไหมคะ
คือคุณแอนเนี่ยเป็นคนที่ระเบียบเก่งมากแต่ในที่สุด
ยังไม่รอดหายของหายไปเกือบยี่สิบล้านบาทแล้ว

โฮนอินเทนซีฟโบทานีเซรั่มเซรั่มลดเลือนริ้วรอย ไปค่ะ เชิญค่ะ ได้ค่ะ เอาละนะฮะ
ตอนนั้นจริงแล้วคุณไอแอนอะใช่ข่าวนางโดนขโมยของมาเนี่ย
สักระยะหนึ่งแล้วจากคนใกล้ตัวปรากฏว่านางเป็นคนเก็บ
นางเป็นคนที่ไม่ยอมตอบคำถามเรื่องนี้เลย

เฮิร์ต เขาไว้ใจไง เออเข้าใจนางอะ
คือนางไม่ได้มีความผิดอะไรเลยนึกออกปะล่ะแบบว่า
อยู่ดีทำไมนางต้องมาเจออย่างนี้ทั้งที่เป็นคนที่ละเอียดมากเนี่ย
ไว้ใจไง ถูกนะฮะซึ่ง หลายหลายคนบอก
นางได้ของคืนมาหมดแล้วจริงหรือเปล่า
เขาบอกว่าแค่รู้ว่าไม่ใช่ไม่รู้นะว่าของอยู่ไหน

คือหมายถึงเราไปถ่ายอะหมายถึงว่าของของเรา ใช่ ไถ่ก็ต้องใช้เงินอีกก้อนหนึ่ง
ปรากฏว่าวันนี้คุณแอนเขามาออกรายการสามแซ่บ
อยู่ในช่วงติดตามของเอาของคืนอยู่
แต่ต้องยอมรับว่าคุณไอแอนก็บอกว่าเขายังไม่ได้คืนสักชิ้นหนึ่งเลย
ถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากความไว้ใจใช่ไหม
เขาบอกว่าคือเราให้เขาเข้านอกออกในบ้านเป็นเรื่องของหน้าที่

อะฟังนางหน่อย
ก็รอติดตามเอาของคืนค่ะ
อยู่ในช่วงเอาของตัวเองคืนแต่ยังไม่ได้คืนสักชิ้นเลยค่ะ

คือ ไอ้เหตุที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากความไว้ใจจริงๆเลยใช่ไหม
คือคือให้เข้าออกบ้านอะอันเนี้ยมันเป็นเรื่องของหน้าที่ที่บางอย่างที่เขาต้องไปเอาของต่อเนื่องละคร
ก็เดินเข้าออกได้แต่ไอ้ห้องที่แอนเก็บของอะไม่ใช่

แต่นี่คือเขาเข้าไปโดยที่วันที่เราไม่อยู่
แล้วไปเอกใจได้ไงว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น
จะต้องไปงานโชว์ตัวค่ะ แล้วก็เลยจะไปหยิบเพชรตัวเอง
แล้วพอกดไปพอเปิดอ้าว หายไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ตกใจนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อืม
คิดไหมว่าเอ๊ะ เรา ลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าแล้ว ก็ค่อยๆคุยก็ค่อยๆก็
ก็ค่อยๆคิดว่าเอ๊ะหรือว่าตัวเองจะลืมไว้ตรงเก้าอี้ตัวนั้นโต๊ะตัวนี้อะไรเงี้ย
แต่ sense แอนในวูบแรกแอนรู้ว่าแอนโดนแล้วแน่ๆอะ
แต่แอนจำได้ว่าแอนก้มลงใส่รองเท้าคู่นี้เลยนี่แหละแอนจำได้
แล้วแอนแบบมือแอนสั่นเป็นนาทีเลยอะกว่าแอนจะใส่มันได้อะ

มันเหมือน มันเป็นไปได้ไงอย่าบอกนะเว้ยว่าอะไรอย่างเงี้ยมันเต็มหัวไปหมดเลยอะพี่หนุ่ม
แค่ของชิ้นเดียวก่อนที่เราหาไม่เจอถูกไหม
เป็นอันนั้นเป็นอันนี้เป็นอันนู้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ ใช่ค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะรวมมูลค่าทั้งหมด ขอโทษนะ ยี่สิบล้าน
เกือบเหยียบเหยียบค่ะเหยียบเหยียบ เหยียบเหยียบยี่สิบล้าน
เอว่าไงบ้างกับเรื่องนี้ หลายรูปแบบมีทั้งเห็นใจ ว่าซ้ำช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ย
มีหมดทุกรูปแบบ ค่ะ มีอยู่วันตอนแรกไม่ร้องเลย เหรอ ร้องมาร้องไห้ไหมถามจริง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

ก็ยอมรับตอนแรกไม่ร้องเลยเพราะยุ่งไม่มีเวลา
พอผ่านไปสักวันที่ห้าอยู่ก็ร้องโหกมาเป็นอารมณ์โชคอะไรอย่างนี้

ตอนนั้นเข้าห้องไปมีทุกรูปแบบของความรู้สึก

ต้องเบรกก็เหรอฮะ โปรดิวเซอร์เชา เบรกแล้วครับ
ครับพี่อ้อมสุนิสาก็เคยโดนแบบนี้นะ

อ้อมสุนิสาโดนขโมยนาฬิกาเป็นสิบล้านเลย

เมื่อก่อนพี่อ้อมเป็นคนเก็บนาฬิกา ใช่พี่อ้อมเมื่อก่อนจะสอนดาราทุกคนให้ซื้อนาฬิกา ใช่พี่อ้อมเป็นคน คนใกล้ตัวเหรอคะ
รหัสเซฟใครก็แบบ อาจจะไม่ได้ให้หรอกแต่อาจจะแบบ ไม่รู้อาจจะแอบดูหรือมันหนูว่าคนถ้าคนจ้องจะทำอะมันก็มีวิธีการที่จะพยายาม ไม่ได้ปิดเหรอ รอจังหวะ
เป็นเส้นสดแล้วที่สำคัญมันจะแบบว่ากินแล้วแบบว่ามันไม่อ้วนมาก

ลองดูแล้วมันนุ่มกว่ากันเยอะลูก มันนุ่มกว่ากันเยอะแล้ว
กาแฟนี่คาเฟอีล่าสุดนี่นางเดินแบบอย่างนี้เลยนะฮะ
น้ำถึงขนาดนี้ น้ำจนนางถึงขนาดนี้ ไหน

สามแซ่บตายถ้าฉันไปเป็นพิธีกรสามแซ่บป่านนี้

คาปูชิโน่

หมดเวลาแล้วครับผม เกินจากอันยองของพี่นี่แหละ
ไปแล้วนะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะฮะ
วันนี้ไปก่อนสวัสดี ครับ ครับผม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
โปรดติดตามตอนต่อไป